ก็มีร้านร้านหนึ่งที่เขาเป็นร้านยาดองนะฮะปรากฏว่ามีกลุ่มชายชะกันเนี่ย
นับสิบคนนะครับบุกเข้าไปนะฮะแล้วก็ไปกราดยิงใส่เขา
กล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาครับตอนนั้นลูกค้าก็นั่งอยู่ในร้านนะครับ
แล้วก็มีผู้ชายสิบคนได้นะครับขี่จักรยานยนต์มาห้าคันนะฮะซ้อนท้ายกันมานะครับ
จอดที่หน้าร้านแล้วก็เข้ามาตะโกนท้าทายมาหาเรื่องคนในร้าน
ก่อนจะใช้ปืนนะครับยิงใส่เข้าไปในร้านสามนัด
คือลูกค้าที่นั่งอยู่เนี่ยต้องวิ่งแบบหนีตายกันนะฮะแล้วคนก่อเหตุก็ขี่จักรยานยนต์
พากันหลบหนีไปนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมานะครับ
ในพื้นที่เนี่ยเป็นร้าน ยาดองนะฮะเป็น ร้านที่อยู่ริมถนนบ้านเก่าพานทอง
ในพื้นที่หมู่สองตะบนบ้านเก่าอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
ท้องที่ของสพพานทองนะครับ ในที่เกิดเหตุมีขวดเหล้าที่แตก
ข้าวของกระจัดกระจายนะครับมีร่องรอยกระสุนไปโดนที่กระโปรงหน้ารถกระบะคันหนึ่ง
ที่จอดอยู่ที่หน้าร้านด้วยนะครับ ผู้ดูแลร้านนะฮะ บอกว่าก่อนเกิดเหตุมีผู้ชาย
คนก็มึนเมาแล้วนะครับขี่จักรยานยนต์มาห้าคันมาจอดที่หน้าร้าน
ตะโกนท้าทายหาเรื่องลูกค้าที่อยู่ในร้านนะครับ เขาก็ออกไปขอร้องนะว่า
อย่ามาหาเรื่องกันเลยนะครับ แต่ผู้ก่อเหตุก็ไม่มีทีท่าจะสงบลงนะครับ
เขาก็ยังบอกไปอีกนะทางร้านบอกว่าคือถ้าไม่กลับเนี่ยถ้ามาหาเรื่อง
เดี๋ยวจะแจ้งตำรวจ แต่คนกลุ่มนี้ไม่กลัวนะครับพูดกลับมาว่า ค่ะ
บอกว่าไปแจ้งเลยตำรวจที่ไหนจะกล้ามาจับพวกเขา นี่ครับ
แล้วก็ยิงใส่เข้าในร้านสามนัดก่อนจะขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะฮะ
ทำอะไรบ้างครับ เขาทำอะไรเขาก็กลางอะนิสัยอันธพาลนะคะ นิสัยอันธพาลแบบหนูก็เลยบอกว่าขอร้องอย่ามีเรื่องนะถ้ามีเรื่องเราจะแจ้งความ กูอยากจะรู้เหมือนกันว่าตำรวจที่ไหนจะจับกู แล้วเขาใช้อาวุธอะไรบ้างไหม เขาก็ข่มขู่มี
ก็ไม่รู้ว่าโกรธกับใครในร้านนะครับแต่ว่ายิงเข้าไปในร้านนะครับตำรวจ
ต้องไปแกะรอยจากกล้องวงจรปิดนี่แหละครับ
เพื่อติดตามกลุ่มคนเหล่านี้มาดำเนินคดี
คือคนที่ก่อเหตุอุกอาจนะคะตะโกนแบบไปแจ้งเลย
ตำรวจที่ไหนจะกล้ามาจับกู้อะไรแบบนี้
แล้วร้านนี้ผู้จัดการร้านบอกว่าคนเมานะ

บางทีไปกันทียี่สิบสามสิบคน